หอบฟางไปไหน ทำไมถึงต้องหอบฟาง
หอบกันจริงจริงจังจังหอบกันรุงรังหอบ
สิเนี่ยใช้ได้หรือยัง

โอโอเค โอเคโอเค อย่าเพิ่งเสียอย่าเพิ่งเสีย
คุณผู้ชมครับ ฝนหยุดตกสักทีหนึ่ง
ถึงเวลาจะมาเอาฟางมาอัดไปขายเกษตรกรสักหน่อยหนึ่งนะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองฟางเยอะเหลือเกิน
ก่อนหน้านี้ฝนก็ตกหนักนะครับฟังชื้นได้หมด

เพราะว่าฟางพวกนี้เอาไปทำเป็นอาหารสัตว
เอาไปทำเป็นหุ่นไล่กาเอาไปเผาสร้างความอบอุ่น

ในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมต่าง
ที่ไม่อยากเจอฝนเหมาะเลยนะครับ
เพราะว่าในตอนนี้ตอนบนจนถึงตอนกลางครับ

อากาศแห้งแบบนี้ลักษณะฝน
จึงมีโอกาสตกค่อนข้างน้อยครับ
เกาะตัวบริเวณทางตอนบนเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะบางตาเลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตอนกลางวันแดดอาจจะแรงสักหน่อยหนึ่งครับมาดูกันหน่อยครับว่าตอนนี้
มีอะไรส่งผลต่อลักษณะอากาศเมืองไหนของเรากันบ้าง
คุณผู้ชมเห็นอยู่เป็นริ้วเป็นเส้นพาดผ่านตอนกลางของเมืองไทย

เป็นกระแสลมเย็นนะครับที่พัดมานะครับผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่าง

แล้วก็ไปจนถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
นั่นก็หมายความว่าพื้นที่เหล่านี้เอง

แล้วก็เป็นลมเย็นด้วยดังนั้นครับ
ในช่วงเช้าแบบนี้ลมก็แรงเป็นพิเศษ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางทำกิจกรรมต่างอาจจะต้องระวังหน่อย
อาจจะมีกิ่งมงกิ่งไม้ปลิวมาขัดขวางการสัญจรใช้รถใช้ถนนได้

ภาคเหนือเป็นหนึ่งพื้นที่ที่อาจจะต้องระวังหน่อย
เพราะว่านอกจากจะมีลมที่มาจากบริเวณทางตอนบนแล้ว
ยังมีลมจากฮิมาลัยเป็นกระแสลมที่เคลื่อนที่ในระดับสูงนะครับ
ลมนี้เองทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศ
ทำให้บริเวณทางตอนบนภาคเหนือมีอากาศร้อนอบอ้าว
แล้วก็มีฝนฟ้าขนองแล้วก็ตามด้วยอากาศเย็นสลับวนไปวนมาแบบนี้
ชาวเหนือก็อาจจะต้องทำใจหน่อยนะครับดูแลรักษาสุขภาพดี
เพราะไม่ฉะนั้นอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยกันได้นะครับ
ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมแล้วการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิ
ให้เกิดลักษณะการก่อตัวของฝนอย่างไรกันบ้าง
ตอนบนจะสังเกตว่ามีสีเขียวปรากฏอยู่
นี่คือกลุ่มฝนที่มีโอกาสก่อตัวขึ้น
ส่วนใหญ่นั้นก็จะอยู่ในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่าง

ฝั่งที่ติดกับลาวก็จะมีกลุ่มฝนก่อตัวอยู่บ้าง
ซึ่งก็เป็นผลพวงจากการสลายตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำ
ที่ก่อนหน้านี้มีการดูดเอากลุ่มฝน
เข้ามาปกกลุ่มในบริเวณประเทศเวียดนาม
ตอนนี้ก็อยู่แถวบริเวณทางตอนกลางประเทศเวียดนามนะครับ
และที่สำคัญครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้

จะสังเกตว่าตอนนี้มีการแผลลงมาอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ

คาดการณ์ว่าจะแผลลงมาแรงสุดไปจนถึงวันพรุ่งนี้

เราคงได้มีโอกาสสัมผัสอากาศหนาวลมเย็นต่อเนื่องไป

แล้วก็อากาศจะค่อยอุ่นขึ้นแน่นอนครับ
ในบริเวณทางตอนบนมีอากาศหนาวแล้ว
ทางตอนล่างครับก็ต้องระวังเช่นเดียวกันนะครับ

ภาคใต้ครับยังเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังฝนอยู่นะครับ

ตอนล่างฝนก็จะยิ่งเยอะเท่านั้นนะครับ

บริเวณพื้นที่ภาคใต้ตั้งแต่ตอนกลาง

ตอนเช้าอากาศเย็นสบายแต่ตอนบ่าย

เดี๋ยวผมขอตัวไปซ่อมดูอุปกรณ์ทำกิจการของผมก่อน